อาทิตย์ปั๊มหัวใจการทำซีวีอาร์เขาบอกว่ามีนี่เจ้าตัวนี้
มาเป็นหุ่นให้ดูซิเขาทำยังไงครับ

เลขสองเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหกเลขเจ็ดเลขแปดเลขเก้าเลขสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ้าวเกินแล้วเหรอ

น่าเอ็นดูจังเลย

เจ้าสุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้ายักษ์ฮะ
มันนอนให้ปั๊มหัวใจเพิดเพลินเจริญใจเลยนะ

คุณดูดิเออมันแบบรู้ได้ไงอะ อะนอน

โด่งดังนะน้องใบตองทำเล่นไป

เราได้มาจากเฟซบุ๊คของลุงเหวงปลาหมึกปิ้ง

และมักจะทำหน้าที่เป็นวิทยากร
ถ่ายทอดความรู้ทั้งเรื่องการดับเพลิง
หรือการประถมพยาบาลเบื้องต้นด้วยหลักหกป.
ก็คืออย่างแรกประเมิน สองปลุกสามประกาศสี่ปั๊มห้าเป่า จ้ะ
หกแปะ อ่าเนี่ยเขาทำให้ดูหมดเลย

สุดท้ายแปะนี่คือยังไงไม่รู้
เขาบอกว่าปกติเนี่ยเขาจะมามีคลิปที่เป็นเรื่องของสาระความรู้
เรื่องของวิธีการต่างในการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
แต่มาครั้งนี้โอ้โห เป็นไวรัลดังเลย เก่งมาก

ใช่ครับได้เจ้ายักษ์มาช่วยแล้วนี่คือรางวัลของเจ้ายักษ์
ก็คือตับไก่

เรียกได้ว่าตอนนี้โอ้โหคลิปของแกเนี่ยนะ
แต่ละคลิปได้รับการตอบรับดีขึ้นเยอะเลย
โอ้โหตอนนี้เจ้ายักษ์นี่อิ่มตับไก่เลยนะ
มันรู้ภาษามันเก่งเจ้าตัวนี้อะยังไง
ขอขอบคุณคลิปนี้จาก เฟซบุ๊ก ท่านนี้ด้วยนะ ครับไป ดูสวัสดี สวัสดี